โอ้โหยกนี้ทำได้ดีเลยครับ
เกี่ยวล่างไปก่อนครับเจอตัดล่างนี้ต้องบอกว่าแผ่วเลยครับ
วินาทีที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ
จะเป็นใครไทยหรือญี่ปุ่น เราต้องไปลุ้นกันบนเวทีครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
คุณเหมือนคิดแสนสุขครับขึ้นมาคาดเข็มขัดครับ

ปานทอง โอปิติศักดิ์